ที่น้องค่ะการเลือกตั้งความมีสำคัญมากเป็นการเลือกอนาคตของตัวเอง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

ตั้งครั้งนี้จะ เลือกเข้ารับ

เกรงใจใคร กับผู้บริหารคนเดิม
ต่อไปไหวไหม ถ้าพี่น้องบอกว่าไหวก็
คนเดิมได้ แต่ถ้าไม่ไหวมีทางเดียว
ที่จะให้เขาออกไปค่ะนะคะ
อยู่มาสี่ห้าปีจะอยู่อีกสี่ห้าปี
ผมขอไม่มากครับปีนี้

นโยบายประชาธิปัตย์ถึงเปิด
ขึ้นมาด้วยคำว่าแก้จน การแก้จนทำยังไง
ครับ อย่าไปถามรัฐบาลนี้
บาลนี้ใช้วิธีปล่อยให้จนมาสี่ปีปีที่ห้าค่อยมาแจกเงิน
รัฐบาลนี้ใช้วิธีปล่อยให้จนมา๔ปีปีที่๕ค่อยมาแจกเงิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
แหมต้นรายการคือต้น
รายการที่เห็นเนี่ยก็พยายาม
หาช็อตที่พอๆกันนะคะพอๆกัน แต่

รัฐบาลนี้ใช้วิธีปล่อยให้จนมา๔ปีปีที่๕ค่อยมาแจกเงิน
พูดแบบนี้เพราะวันนี้เราเชิญคนเจน
เวทีมาค่ะคุณผู้ชมวันนี้
บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าสองท่านที่เป็นแขกรับเชิญเนี่ย
เป็นสอสอเก่าเป็นนักการเมือง
มาเก๋าแล้วนะคะแล้วก็เป็น
สองพักใหญ่ ที่เมื่อก่อนอาจจะไม่ต้องเจอกันนะคะแต่พอ

ต้องเจอกันแล้วต้องแย่งกันหน่อยนะ
จริงแล้วเนี่ยนะคะวันนี้ทางรายการวางแผน
ไว้ว่าจะเชิญทั้งหมดสามพักการเมืองด้วยกัน
กันนะคะเพราะว่าเป็นพักใหญ่แล้วก็น่า
ดูมากเขตนี้ในกรทมว่าจะสู้กันแบบไหน

ไม่ได้มานะคะบอกว่าต้องลงหาเสียงในช่วงเย็นต่อข้ามไม่เป็นไร
ถือว่าแล้วแต่ท่านนะคะว่าจะใช้สิทธิ์หรือไม่
แต่สองท่านนี้จะมาคุยให้ฟัง

แล้วถ้าประชาชนถามว่า

หรือนี่จะไปจับกับขั้วไหนเนี่ย

สองท่านวันนี้ผู้หญิงทั้งคู่เลยนะคะ

ผู้สมัครสอสอกทมเขตหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์และ
สิริ และดรลีลาวดีวัชโรบลสวัสดีทั้งสองท่าน ค่ะ จริงๆจริงๆเชิญคุณการกนิษฐ์แห้วสันตติมาด้วย ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
คือคุณการกณิตจริงเป็นสกคือสมาชิกสภากรุงเทพ
ในนามประชาธิปัตย์นั่นแหละแต่ว่ารอบนี้ไปอยู่พลังประชารัฐนะคะ
ลงสู้กันเขตนี้เขตหนึ่งกรทมนะคะ
คุณผู้ชมจังหวัดอื่นยังไม่ต้องเปลี่ยนค่ะเราให้เขาแตะเขตเขานิดเดียวค่ะ
เราไม่ให้หาเสียงเยอะค่ะเราให้มาในนามพักนะคะ
เขตหนึ่งที่กรุงเทพนะคะคุณผู้ชมมีมีคำวิพากษ์วิจารณ์ เหมือนกับเขตบางเขตในหลาย ๆ จังหวัดนะคะว่า
โอ้โหแบ่งอย่างนี้โอ้โหแบ่งอย่างนี้มันยังไงกันเนี่ยนะคะ
คือณตอนนี้เขตหนึ่งที่กรทมคือเขตพระนครป้อมปราบศัตรูพ่ายสัมพันธวงศ์
และก็เขตดูสิตที่เอามารวมโดยเอามารวมไว้แค่แขวงเดียว
สี่แขวงสี่แขวงเว้นเว้นแขวงเดียวแต่แขวงเดียวที่เว้นไป คนมหาศาล
ซึ่งถ้าดูจากทิศทางของทั้งสองท่านคนเสียเปรียบคือเพื่อไทย
เพราะว่าแขวงที่ตัดไปเราเป็นสอสอเก่าที่นั่น
แล้วแขวงที่ตัดไปตั้งห้าหมื่นเสียงประมาณนี้ไหมคะเรียนจำถูกนะ
จริงต้องบอกว่าที่เราโดนตัดไปมันต้องรวมราชเทวี
และดุสิตแขวงถนนนครชัยศรีด้วย
เพราะว่าเดิมเป็นสอสอเขตห้าก็คือดุสิตแล้วก็ราชเทวี
แต่ตอนนี้เหลือแค่ดูสิตติ่งเดียวแต่ว่าเป็นติ่งน้อยจากสี่แขวงเล็ก
แต่ก็พร้อมสู้นะคะ
แต่สู้กับใครไม่สู้สู้กับกี่สมัยแล้วคะ
เบอร์ใหญ่ด้วย เบอร์ใหญ่ด้วยค่ะ คุณเจิมมาศคือคุณเจิมมาศยิ้มเลยสบาย
หรือเปล่าคะสนามนี้ ก็ไม่เชิงนะ
เพราะว่าคุณเรียวดีก็เข้มแข็งเหมือนกัน
ถึงแม้จะเป็นดุสิตมาที่คุณลีลาเวอร์ติ่งนึงเนี่ย
แต่ติ่งเนี่ยก็คิดประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ทั้งหมด

คือตอนตอนที่มีข่าวว่าจะมีการแบ่งเขตเลือกตั้งกัน

ตอนนั้นพอจะรู้ไหมคะว่าใครเป็นเป้า
พอจะรู้ไหมคะว่าเขตที่แบ่งใครเป็นเป้า
ว่าจะโดนทำให้ยากขึ้นตอนนั้นรู้ไหม?
ก็พอรู้ชะตาชีวิตเหมือนกัน
เลือกถามใครเลยนะเนี่ย

เพราะว่าจริงอย่างที่เรียนให้ทราบอะค่ะว่าเดิมเนี่ย
เขตชั้นในเนี่ยเพื่อไทยไม่ได้เลย
มีติ่งเขตห้าสมัยนู้นนะคะ
ก็คือมีเขตของลีเนี่ยได้ก็คือดุสิตราชเทวีไว้
ซึ่งก็ถ้าจะมองแล้วก็เป็นเขตเดียวที่เป็นเขตชั้นใน
แล้วพอมีการจัดแบ่งไม่ว่าจะเป็นกี่อันออกมาเนี่ย
ก็โดนแบ่งเค้กหมดเลยแล้วโดนแบ่งแบบสามก้อน
นี่ก็เรียกว่าถอนหายใจเฮือกเลยว่า
โอ้โหแต่ละอันมานี่โจทย์ยากของเราหมด

ในเมื่อทางพักเห็นว่าเรามีศักยภาพ
น่าจะมาลงในเขตชั้นในจริงๆก็คือเขตหนึ่งเนี่ย
ก็พร้อมนะคะถึงแม้จะเจออย่างที่บอกค่ะ
ทั้งเป็นสสตำนาน
ใช่ค่ะ แล้วก็ ทำงานใน พื้นที่ที่ค่อนข้างเข้มแข็งด้วย ค่ะ เจอเจอมาอ่า
ขอนิดนึงค่ะไม่ได้สงสารไม่ได้เห็นใจอะไรหรอกค่ะ

คือจะบอกว่า ตอนสมัยที่ได้สอสอไปเนี่ยนะคะ
คือเขตของคุณลีลาวดีคือดุสิตราชเทวี

แต่ว่าปัจจุบันดูสิตเนี่ยได้มารวมกับเขตหนึ่งนะ

มานิดเดียวในขณะที่ราชเทวีไปอยู่อีกที่หนึ่งเลยถูกไหมคะ
ไปรวมกับพญาไทแล้วก็จตุจักรสองแขวง ค่ะ อ่า
ซึ่งก็มาหือมาตรงนั้นนะคะ

แต่อีกอย่างหนึ่งที่คุณเจิมมาส
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณเจิมมาสก็เจออีกแบบหนึ่งหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าสกกรุงเทพ นามประชาธิปัตย์ อ่าค่ะ
ก็โดนพาไปอยู่ที่พลังประชารัฐ ค่ะ
สกเขาก็ฐานเสียงต้องไม่น้อยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ก็ไม่ได้กังวลอะไรค่ะ
แต่เขาว่าต้องมาตัดคะแนนคุณเจิมมาสนะคะ

ประเมินไว้เยอะไหมคะว่าจะหายไปเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ไม่ได้ประเมินค่ะ ก็ลุยเต็มที่อย่างเดียว
เอาจริงมีหวั่นนิดไหมคะตอนแรกที่มีข่าวตั้งแต่ที่เขาใช้คำว่าอะไร
ดูดอะไรอย่างนี้ที่เขาใช้คำในข่าวกันนะคะ
ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้หวั่นใจเลยค่ะ
แต่ประชาธิปัตย์นี่ก็จะโดนสไตล์แบบว่าเอา
ก็โดนไปหลายพื้นที่อยู่ค่ะ

ส่วนน่าจะเป็นสกสขหลายเขตอยู่เหมือนกันค่ะ
ตอนนั้นรู้ไหมคะว่าพักประชาธิปัตย์จะเจอภาวะนี้
เพราะส่วนใหญ่แล้วประชาธิบัติจะชนะในกรุงเทพเยอะ

คิดไหมคะว่าจะเจอมาสไตล์นี้
ตอนแรกไม่ได้คิดนะคะแต่ก็พอได้ข่าวมาเมื่อปลายปีที่แล้ว
ก็โอเคก็ไม่เป็นไรเราก็สู้ได้เต็มที่อยู่แล้ว

คิดว่าเราทำงานเต็มที่อยู่ก็ไม่ได้กังวลค่ะ

คือเราคุยกับคือคนพอเป็นเจ้าของเดิม
แล้วกติกาเปลี่ยนแล้วพื้นที่ถูกแบ่งเปลี่ยนไปเนี่ยนะคะ
คือมันเท่ากับต้องแก้โจทย์ใหม่หมดเลย
ใช่ไหมคะเอาล่ะมีคนอยู่กับเราจริง
แต่กติกาที่โดนวิภาควิจารณ์ก่อนหน้านี้คือ
เรื่องของการแบ่งเขตและรวมถึงการที่แต่ละเขต

คุยกับฐานเสียงเรายังไงคะคุณเจอมาส
เหนื่อยมากเลยนะคะคุณเรวดีก็เช่นกัน
เอาสิคะอย่าชวนกันคุยค่ะคุณคนละพักกันค่ะ
คืออย่างที่บอกว่ากฎหมายใหม่ครั้งนี้
การติดป้ายหาเสียงเนี่ยนะคะให้ติดเฉพาะป้ายขนาดใหญ่
แล้วก็มีกำหนดถนนด้วยว่าถนนนี้ได้ถนนนี้ไม่ได้
ส่วนป้ายขนาดเล็กซึ่งเราเคยติดตามซอกซอยจำได้ไหมคะ
ครั้งนี้ก็ให้ติดเฉพาะจุดที่ทางราชการกำหนด
อย่างเช่นที่สำนักงานเขตหนึ่งแผ่น
ตามโรงเรียนที่เขตกำหนดอีกโรงเรียนละหนึ่งแผ่น
ซึ่งถามว่าจะมีคนไปดูหรือไม่เราไม่แน่ใจ
แต่ตามซอกซอยก็ไม่มีแล้วป้ายเล็ก
เพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องนำสื่อของเราเนี่ยค่ะ
ไปให้ถึงมือของลูกบ้านให้ได้
เพราะว่าอย่างบางท่านที่อยู่ในบ้าน

เขาก็คุณแม่หรือคุณพ่ออายุมาก
บางทีไม่ได้เดินออกมาข้างนอกเลย

เพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าเบอร์อะไร
แล้วก็แต่ละเขตก็เบอร์ไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่บอกว่าพักประชาธิปัตย์เบอร์นี้นะคะปีนี้
อย่างครั้งที่แล้วเนี่ยเบอร์สิบใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แล้ว แต่ละ เขตก็คนละเบอร์ละ ไม่ใช่ ไม่ใช่
แล้วมันคิดว่ามันจะมีผลต่อคะแนนไหมคะคุณเจิมมาศ

มีผลแน่นอนที่หลายคนก็ยังไม่รู้เบอร์
นี่เดินทางมาเกือบครึ่งทางแล้วนะคะ

หลายคนที่ไปเจอบอกว่าโหดีนะที่คุณมาเนี่ย
ผมยังรออยู่ว่าคุณเบอร์อะไร
คืออันนี้คือเจ้าของพื้นที่บ่นนะคะ

ดรลีลาวดีของเราได้ไปสอนชาวบ้านหรือยังว่า

เวลาจำจำยังไงมันต้องตรวจสอบอะไรขนาดไหนคะ

ขอให้จำโลโก้พักค่ะ
เพราะว่าถ้าเห็นว่าเป็นโลโก้พักเพื่อไทย

เราก็เลยจะมีเสื้อมีหมายเลขให้
แล้วก็ให้ลูกน้องใส่เดินให้เห็นนะคะ

ซึ่งจะมีเหมือนการ์ดย้ำเบอร์ค่ะมอบให้

เขตดุสิตเองเนี่ยเท่ากับมีสสสองคน
เพื่อไทยอีกเบอร์หนึ่งเนี่ยเบอร์สิบเจ็ดคุณมาร์คใช่ไหมคะ
ส่วนเขตหนึ่งเนี่ยเป็นเบอร์เก้า
แล้วเวลาติดคนก็ทำงาน
อ้าวฉันเห็นเพื่อไทยแต่เบอร์นี้นี่

แล้วฉันจะเลือกคุณฉันจะต้องเลือกเบอร์ไหนอย่างนี้ค่ะ
ก็จะเกิดความสับสนสำหรับพี่น้องประชาชนมากๆเลยค่ะ
สมมุติสมมุติถ้าเอาเขตเดิมของคุณลีลาวดีนะคะ

ว่าแขวงฉันนะวันนี้ฉันต้องดูผู้สมัคร

คนไหน มันโดนฉีก ใช่ค่ะ

คุณคุณลีลาวดีเจอปัญหาในลักษณะที่แบบมัน
มันเฉือนกันนิดเดียวแค่แบบเลี้ยวเข้าซอย
ต้องข้ามถนนคือแบบนิดเดียวของพื้นที่ไหมคะ

ก็เหมือนกับเราฝั่งถนนนึง

อย่างสนสนดุสิตเนี้ยก็กลายเป็นอีกเบอร์หนึ่งแล้ว
ข้ามสะพานเล็กมาก็เป็นอีกเบอร์หนึ่งแล้ว
เวลาติดก็เวลาพี่น้องประชาชนขับรถ
บางทีนั่งรถเมย์มาอ้าวเบอร์นี้

เราก็ เอ่อถ้าเขตหนึ่งต้องเบอร์เบอร์เก้านะคะเขาก็จะ

ใช่เขาก็จะมาถามว่าซอยนี้ซอยสุจริตอย่างนี้ค่ะ
ซอยนี้ซอยทางสวนอ้อยเนี่ยเบอร์อะไรอย่างนี้ค่ะ
มาถาม คือถ้าเราเอาเขตนะวันนี้

แต่อยู่แขวงถนนนครชัยศรี

ใช่ไหมคะทั้งที่จริงแล้ว เป็นเบอร์สิบเจ็ดไป
ซึ่งตัวตัวใครตัวมันค่ะคุณผู้ชมตัวใครตัวมัน

ก็มีด้วยเพราะว่าในการ์ดที่เราแจก

ก็บอกว่าให้จำประชาธิปัตย์ด้วยนะคะ

แล้วค่อยกากบาทให้ถูกต้อง

เลยนะถ้าทำแบบนั้นใจร้ายมากเลยค่ะ

ต้องดูดีเลยค่ะที่สายตาไม่ดีต้องใส่แว่นเลยค่ะ
แล้วจริงเอานะตอนนี้นะคะเวลาหาเสียง
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยสอสอจะหาเพื่อตัวเองด้วย
เพราะเขาอาจจะเลือกพักฉันหรือไม่เลือกพักฉันก็ได้

แต่ต้องเลือกหนูสิพี่เดี๋ยวหนูมาหาบ่อยเลย
พี่น้ำมีปัญหาไฟมีปัญหาถนนขุขะบอก
เลือกพักหรือเปล่าไม่รู้แต่เลือกหนูสิพี่

ไม่ใช่ ต้องอธิบายเยอะมากเลยเพราะเขาจะถามว่า
ตกลงกายังไงฉันยังไม่รู้เลยกายังไง
เมื่อก่อนเราก็บอกว่ากาบัตรสองใบทั้งคนทั้งพักนะคะ
ครั้งนี้กายังไงอ๋อครั้งนี้กาบัตรใบเดียวค่ะ
ได้ทั้งคนได้ทั้งพัก ต้องอธิบาย
และได้ทางนายกด้วย ใช่ใช่ต้องอธิบาย
แต่จริงพูดอย่างนี้มันงงไหมคุณลีลาวดี

คือคุณผู้ชมทราบใช่ไหมคะว่าบัตรเลือกตั้งมันมีใบเดียว
แล้วเรากากบาทแค่ครั้งเดียวทำเครื่องหมายกากบาทแค่อันเดียว
ในบัตรอันเดียวที่ว่าแล้วเอางี้คุณผู้ชมไม่ต้องรู้ก็ได้
เขาจะเอาไปคิดคะแนนให้ทั้งเขตเนี่ยใครชนะ
แล้วคะแนนพักเนี่ยใครได้แล้วคนนั้นของพักที่เคยเสนอ

เพราะฉะนั้นก็ขอให้เอาเป้าไว้เลย
คือเราไปจุดสูงสุดก็คือจะให้ลุงอยู่ต่อไหม
อยากให้อยู่ต่ออยากให้เศรษฐกิจเหมือน ห้า ปีที่ผ่านมา

แต่ถ้าสมมุติว่าอยากอยากเปลี่ยนอยากให้โอกาสฝั่งประชาธิปไตย
ก็ต้องเลือกเพื่อไทยก็บอกกันแบบประมาณนี้ค่ะ

ชัดเจนค่ะเพราะตอนนี้พูดกันแบบว่า

ว่าจริงแล้วทั้งหมดที่ทำมา
รัฐมนูลที่เขียนออกมาประหลาดแบบนี้

อันนี้พูดแบบถูกไหมคะ?

คือก็คือใช้วิธีนี้แหละเวลาพูดใช่ไหมคะ

เมื่อวานนี้เพิ่งถามรองโฆษกพรรคประชาธิปัต

พักอื่นเราเห็นจุดยืนชัด

ว่าเราคืออีกหนึ่งทางเลือก

ใช่ค่ะมีทางเลือกที่สาม
ก็ขอให้มั่นใจในนโยบายของประชาธิปัตย์
ถ้าดูนโยบายของประชาธิปัตย์แล้ว
ท่านคิดว่าสามารถที่จะทำให้คนไทยเนี่ย
มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ

ให้เราเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลได้

เดี๋ยวขอเวลาคุยกับทางนี้นิดนึงนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นกฎเกณฑ์คนของพักเนี่ย
แต่ตอนนี้เราก็ต้องเดินหน้าแบบนี้ถูกไหมคะ
แล้วก็เราก็ไม่รู้หรอกวันนั้นจะออกมาผลเป็นอย่างไร
ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เราลุยเต็มที่

เราสามารถที่จะกรอบกู้เศรษฐกิจให้ดีขึ้นได้
แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของคนไทยเนี่ย

ถ้าไว้ใจประชาธิปัตย์ก็ให้มาเลือกเราเยอะ
คุณเจิมมาศแต่เวลาที่คุณอภิษฎปลาใสนะคะ

คือคือพูดเหมือนไม่เอาลุงตู่นะ
แต่พอถามว่าตกลงเอ๊ะถ้าจะเป็นไปได้ไหม

ถ้าเราสามารถเป็นแกนนำได้

ต้องเอานโยบายของเราชูขึ้นมา
คนที่ตอนที่จัดตั้งรัฐบาลเนี่ย

ถ้าใครเนี่ยสามารถที่จะมารวมกับเรา
สามารถจะยอมรับนโยบายของเราได้

ถึงบอกว่าให้เลือกประชาธิปัตย์ให้มากที่สุดก่อน
แล้วเราต้องดูตรงนั้นว่าถ้าคุณอะ
รับนโยบายของเราได้แล้วก็มาคุยกัน ค่ะ

เพราะว่ามันเป็นมิติหาเสียงที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยนะคะ
เรื่องว่าจะเลือกคั่วจับกับใครใช่ไหมคะ

ฉันจะได้พิจารณาตัดสินใจถูก

กล้าพูดชัดเจนมากแล้วเป็นทงนำเลยเนี่ย

หนึ่งในไม่กี่พักที่ว่าคือเพื่อไทย คือเดี๋ยว แน่นอนค่ะ

คือเขาไม่เอาเราอยู่แล้วด้วยหรือเปล่า

ด้วยวิธีการทำงานมันคนละคั่วกันนะคะ
ด้วยวิธีคิดและวิธีการทำงานมันแตกต่างกัน

มันไม่มี ทางที่จะมาจับมารวมกันได้ ค่ะ

ในเมื่อมันซ้ายกับขวาวิธีการมันแตกต่างกัน

เพื่อง่ายต่อพี่น้องประชาชน
เพราะอย่างที่บอกกติกาของรัฐมนูล
เขียนให้ประชาชนสับสนอยู่แล้ว

ก็คือไอ้พลุงพลังออกไป

เพื่ออะไรเขาอยากจะอยู่ในอำนาจต่อ
เพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกให้เขาอยู่ต่อ

แต่ถ้าไม่อยากให้เลือกอยู่ต่อก็ต้องเพื่อไทยเพราะฉะนั้นชัดเจนกันไปเลย
พี่น้องประชาชนจะได้ตัดสินใจง่ายค่ะ

คือเราพร้อมที่จะทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องประชาชนให้โอกาสเราแค่ไหน

พรรคเพื่อไทยเป็นทางออกสำหรับประเทศ
ที่จะก้าวต่อไปในอีกสี่ปีข้างหน้า

มองไปทางด้านถึงความ แตก แตกแยกกัน

คงไม่ได้อยากจะรับบัตรคนจนอย่างนี้ไปทุกปีทุกปี

เมื่อตอนนี้เพื่อไทยได้วางยุทธศาสตร์
ว่าถ้าเราได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน

อดีตที่เราเคยทำมาและประสบความสำเร็จ

แล้วก็วิธีการเนี่ยว่ามันชัดเจนนะคะ
พี่น้องประชาชนถ้าให้โอกาสพักเพื่อไทยเนี่ย

เราจะแก้ไขไอ้จุดที่มันเป็นจุดบอดและไอ้ลมยังไง
เพื่อที่จะให้ประชาชนลุกฟื้นขึ้นมาได้
ขอสั้นปิดช่วงแรกจากทั้งสองท่าน

ไหนเรียนได้อ้อนวอนให้มาแล้ว
ว่าแค่ได้กับไม่ได้
จะให้ระดับ ผู้ใหญ่ ใช่เพราะว่าไม่เราขนาดตัวแค่นี้เองเราคงไม่มี บริหารใช่ไหม
เคยคุยกันในพักไหมคะว่าเอ๊ะถ้าสมมติมีคนถามเนี่ย

เพราะเราก็บอกว่าเรามุ่งมั่นของเราในแนวทางที่สามที่บอกอะค่ะ
แม่ไม่บังคับคำตอบแล้วเมื่อกี้ดุไปหน่อย
บังคับแล้วคุณเจิมมาสลำบากตอบเลย

คือคิดว่าเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์จะอยู่ฝั่งเดียวกันได้ไหมคะ?
คือจริงถ้าถ้าเราเอาความ
คือถ้าเราเอาปัญหาของพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้งอะนะคะ
แล้วก็พักการเมืองก็ตั้งใจที่จะมาอาสารับใช้พี่น้องประชาชน
โอกาสที่จะทำงานร่วมกันมันน่าจะเป็นไปได้
แต่เนื่องจากอย่างที่บอกค่ะว่าเหมือนกับคุณจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
อยู่จะบอกเอาซ้ายกับขวามารวมกันแล้วมันจะเดินยังไง
เพราะฉะนั้นเราให้เวลาสี่ปีให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำงานดีกว่า

เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะคนอยู่ในสนามมานานนี่
นี่เลยนี่คือคนอยู่ในสนามมานานวิธีการตอบ
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดถึงการจัดตั้งรัฐบาล
สองพักนี้เคยเป็นทั้งรัฐบาลและเคยเป็นค้าน
แต่เมื่อกฎระเบียบออกมาว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ได้มีแค่พวกคุณนะคะ
จะต้องมีสวอีกสองร้อยห้าสิบและการเลือกนายกรัฐมนตรี
มันไม่ได้สามารถเดาได้ว่าสุดท้ายใครได้จัดตั้งรัฐบาล
คำถามคือว่าสองพักเตรียมจะไปสู้รบกันในสภาอย่างไร
เมื่อได้เห็นเก้าอี้สอสอแล้ว
โดยที่มีสวอีกสองร้อยห้าสิบนั่งรอท่านอยู่สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะตามปกติแล้วเนี่ยนะคะ
เวลาเขาได้เสียงเก้าอี้กันมาแล้วใช่ไหมคะ
พรรคที่เขาชนะเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่ง
เขาก็เหมือนกับจะได้สิทธิ์ก่อนในการไปรวบรวม
ถ้าเขาไม่ได้ได้คนเดียวพักเดียวตั้งได้เลย

พักนี้ได้มากสุดตั้งรัฐบาลไปรวมใครมาบ้าง
แล้วก็นั่นแหละคนของพักนั่นแหละได้เป็นนายก

แต่รอบนี้ไม่ใช่ เตรียมไว้ยังไงคะคุณลีลาวดี
เพราะว่าเห็นทางพักพยายามจะขอเหลือเกิน

แสดงว่าพักมั่นใจว่ายังไงมาที่หนึ่ง

สวสองร้อยห้าสิบมานอนมาแบบนี้ค่ะ
มันก็เหมือนกับเทไปแล้วให้กับคะแนนฝั่งหนึ่งอะค่ะ
ซึ่งก็ไม่ใช่ฝั่งเดียวกับฝั่งประชาธิปไตย

เพราะฉะนั้นวันนี้ตอนนี้ก็ต้องกราบพี่น้อง

เนื่องเมื่อกติกาสร้างมาแบบนี้

เราก็ต้องขอเสียงสวรรค์เสียงของพี่น้องประชาชนนะคะ

แบบที่เขาเขียนมาอยู่แบบเดิมเมื่อห้าปีที่แล้ว

มันก็ต้องเทมาฝั่งนี้แหละฝั่งเพื่อไทย
เพราะมันก็เป็นโอกาสเดียวที่เราจะสามารถรวบรวมจำนวนสสที่มากพอ
ที่จะไปคานกับสวที่มี สองร้อยห้าสิบ เสียง
เพราะฉะนั้นมันก็จะชัดไปเลยว่าพี่น้องอยากได้แบบไหน
อยากจะให้ห้าปีแบบนั้น
หรืออยากจะให้มีอนาคตที่มันเปลี่ยนไป
ในทางที่มันเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
คุณเจิมมาสค่ะเวลาไปคุยกับประชาชนต้องคุยถึงขั้นนี้ด้วยป่ะคะ?

ตอนนั้นยังไม่ได้เอาสวมาเกี่ยว
ก็เอาแค่สอสอห้าร้อยท่านในสภามาดูคะแนน
แต่นี้ถ้าเกิดตอนโหวตนายก
ก็ต้องใช้ สองร้อยห้าสิบ บวก ห้าร้อย เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ หารครึ่ง
ก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง ถึงจะเป็นเลือกนายก
แต่ตอนนี้ถ้าคุณเนี่ยเลือกประชาธิปัตย์ให้มากนะคะ
ให้เรามีโอกาสเป็นแก่นำ
การที่เราจะสามารถที่จะให้ใครเป็นนายก
เราก็สามารถรวมเสียงให้ได้เกินกึ่งหนึ่ง

แต่ไม่รู้เหมือนกับแบบคือมองตากันแล้วรู้ไหมคะ

แบบเอ้ยพี่ถ้าพักพี่มาก่อนเดี๋ยวช่วยหนุนเลย

จะช่วยหนุนว่าสองร้อยห้าสิบสวต้องยอมให้เขาจัดตั้งรัฐบาล

แต่ว่าที่ยืนยันของประชาธิบัติคือนโยบายของเราเนี่ย
ถ้าคุณเลือกเราเยอะเหมือนกับเลือกให้เราเป็นเจ้าบ่าว
เราก็จะไปขอเจ้าสาวได้ อ่า
ขอเจ้าสาวเจ้าสาวเห็นด้วยกับนโยบายของประชาธิปัตย์ไหม
มาร่วมกันได้ไหมเนี่ยขอให้เราเป็นเจ้าบ่าว

คิดเผื่อไว้ไหมคะในพักวางกลยุทธ์เผื่อไว้ไหมคะ

เอาล่ะคุณจะจัดตั้งรัฐบาลอย่างไรแล้วแต่คุณ
แต่ว่าเลือกนายกไม่ได้มีแค่พวกคุณห้าร้อยนี่คะ
เขามีสองร้อยห้า สิบบวกเข้ามาด้วย อ่า ใช่สองร้อยห้าสิบ ใช่

เพราะว่าเราต้องดูเสียงที่เราได้ก่อน

ตอนสมัยที่ยังไม่ได้มีสองร้อยห้าสิบสวเลือกนายกเนี่ยนะคะตอนนั้นเนี่ยนัวกันอยู่นานไหมคะ
กว่าแบบพักใดพักหนึ่งจะตั้งรัฐบาลสำเร็จหรือไม่ค่อยนานหรอก
มันรู้อยู่แล้ว ครั้งก็ไม่ค่อยนานนะคะ
แต่ก็ยังมีครั้งหนึ่งที่คุณอภิษฎได้เป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วรอบนี้คิดว่าน่าจะแบบยาวนานไหมคะ

กฎหมายครั้งนี้เนี่ยหลังเลือกตั้งเนี่ย

เดี๋ยวนะคะแล้วคนที่
คนที่ชนะเลือกตั้งเข้ามา
หลังวันเลือกตั้งเนี่ยจะหายใจคล่องคอ
บวกไปกี่เดือนคะสองเดือนสองเดือน

เหมือนกับบอกว่าคือคุณต้องให้เกียรติประชาชน

เพื่อไทยชูทงนี้มากเลย
คำถามคือแต่คุณจะมีเสียอะไรไปบังคับสองร้อยห้าสิบสว

แต่สองร้อยห้าสิบสวย่อมมีการใช้สิทธิ์ของตัวเองได้อยู่แล้ว
แหม โอ้แหมซะยาวไปถึงห้าแยกลาดพร้าวเลยนะคะ
หรือว่าต้องบอกอย่างนี้เขารู้กันทั้งประเทศแล้วค่ะตอนนี้
เรื่องแบบนี้มันไปทางสื่อโซเชียลมีเดียหมดแล้วค่ะ
หรือว่าพี่น้องประชาชนก็รับประทานข้าวอะเขาก็รู้ว่าไม่ว่าคุณจะพูดด้วย

ไม่ไม่ไม่ใช่กำลัง จะพูดถึงบุคคลที่กำลังสร้างกลไกแบบนี้ค่ะค่ะ อ่า
สร้างแผนยุทธศาสตร์แบบนี้เนี่ยคือถามว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาฟังเขาอ่าน
แล้วเขาดูกติกาแบบเนี้ยเขาก็เข้าใจพูดไม่พูดเท่านั้นแหละแล้วเขาก็
แล้วเขาก็พอจะเข้าใจว่าแต่ละคนมีพรรคการเมืองอยู่ในใจแล้วล่ะ
ว่าอยากจะเลือกแบบไหนอยากจะให้ประเทศอีกสี่ปีข้างหน้าเป็นแบบไหน
แม้ว่ากติกามันจะพลุงพลังมันจะยุ่งเหยิงยังไงเนี่ย
คือทุกคนก็พร้อมที่จะที่จะเลือกพรรคที่ตัวเองตั้งความหวังไว้
เพราะว่าไม่ว่าจะอยากให้เป็นแบบเดิมหรือว่าอยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลง
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็คือว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเขาจะไปเลือก
แต่ส่วนว่าพอเลือกมาแล้วเนี่ยมันมีกติกาอย่างที่บอกค่ะ
ใบเหลืองใบแดงใบส้มนะคะแล้วก็ยังจะมี ยุบพัก
ยังจะมีซอว่าโอ้โหพลุงพลังขนาดนี้
จริงต้องบอกว่าการที่เขาเขียนกติกาแบบนี้
มันก็ไม่ได้ว่าจะมาจำกัดพรรคใดพรรคหนึ่ง

ตัวคนเขียนเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกติกาเนี่ยมันไม่ได้ใช้กับพรรคใดพรรคหนึ่งค่ะค่ะ
ที่เขาอยากจะบอนไซค์ไว้แต่มันจะเอากลับไปใช้กับเขานั่นแหละ
เพราะเมื่อกลับเข้ามาอยู่ในวังวลของระบอบประชาธิปไตย
เมื่อเข้าไปอยู่ในวังวลของสภา
มันมีการตั้งกระทู้มันมีการหาลือมันมีการตรวจสอบ

เมื่อวานนี้ถามรองโฆษกภักดิ์ประชาธิปัตย์เหมือนกันค่ะ
คือฉันอาจจะเป็นคนนอกไม่รู้ข้างในเป็นอย่างไร
แต่ทีนี้กำลังจะถามว่าเราเห็นประชาธิบัติมีข่าวภายในเยอะนะคะ
ทีนี้พอได้เก้าอี้สอสอมาแล้ว
ไม่แน่ใจว่าจะมีใครหักพักหรือเปล่าตอนโหวต นายก
คิดว่ามีไหมคะคุยกันไว้ไหมคะในพัก

หรือไม่ใช่คือเรียนไม่แน่ใจว่าจะเป็นแค่เฉพาะเรื่องโหวตนายกไหม
แต่อะไรก็แล้วแต่คือประชาธิบัตย์คิดว่ายังเป็นก้อนเดียวกัน
แล้วยกมือไปในทางเดียวกันทุกเรื่องไหมคะ?
คิดว่าเป็นอย่างนั้นค่ะ มั่นใจ อยู่ไม่น่าจะมี
ไม่น่าจะมีใครมาตีท้ายครัว ค่ะมั่นใจ
ได้คะแนนออกมาแล้วไม่น่าจะมีใครมาตีท้ายครัว
พักพวกเราได้ ค่ะ มั่นใจค่ะ
เพื่อไทยล่ะคะแหมเห็นแบบประกาศตัวฝั่งตรงข้ามเขา
เอาจริงจะมีงูเห่าไหมคะ?
เผื่อไว้เผื่อใจไว้ไหมคะ คือ คือจริงๆมีการพูดคุยกันนะคะ
ตั้งแต่ตอนที่มีสสบางกลุ่มที่มีเหตุผลบางข้อ
ที่อาจจะต้องย้ายพรรคไปอยู่พรรคบางพรรคเนี่ยนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่ยังยืนหยัดอยู่กับพรรคเพื่อไทย
ทุกคนก็มีอุดมการแล้วก็อยากเห็นอนาคตของพี่น้องประชาชน
เพราะอย่างที่เราบอกโซโลแกนไว้ว่าพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชน

และเราก็อยากจะให้ประชาชนที่เป็นที่รักของเรา
ทั้งตัวเราเองก็เป็นประชาชนคนหนึ่งของแผ่นดินนี้ด้วย

และกฎกติกามารยาทเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่า
จริงระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่ทางออกทางเดียวนะคะ
แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่เรากำลังจะต้องก้าวข้ามไป
ในขณะที่พี่น้องประชาชนต้องไปดูลากย่า
ไปดูหลายคนที่เขานั่งขายของไปแบบไม่มีอนาคตนะคะ
พอเราเข้าไปหาเขาคุยมาแบบน้ำตาคลอว่า
หนี้ท่วมไม่มีอนาคตอยู่ไปวัน
แล้วก็เหมือนกับจะเรียกว่าไม่มีทางออก
พอมีการเลือกตั้งเขาก็มองว่านี่คือทางออก
นี่คือจุดที่จะสามารถทำให้เขาเห็นแสงสว่างแล้ว

ที่มันทำให้ประชาธิปไตยไม่สามารถเบ่งบานได้
อันนี้พี่น้องประชาชนก็คงต้องบอกว่าเหมือนกับเคาะซ้ำกรรมซัดนะคะ
นั้นผู้ที่มีอำนาจก็อย่าใจร้ายใจดำจากพี่น้องประชาชนนักเลยนะคะ
เมื่อให้มีการเลือกตั้งเมื่อมีพรบมีกฤษฎีการเลือกตั้งแล้ว
น่าจะปล่อยให้นักการเมืองได้ทำงานการเมือง
เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อบ้านเพื่อเมือง
เพื่อประชาชนจะได้ลืมตาอ้าปากได้
ตามนโยบายที่แต่ละพรรคการเมืองเสนอไป อ่า
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาว่า
แต่ถ้ามันลงตัวว่าเอาล่ะไม่ได้ตั้งรัฐบาล
แต่มันก็มีตำแหน่งอื่นอีกนี่

ไม่ได้ทำการเมืองมาตั้งหลายปีไม่รู้ใครจะใจอ่อนหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวขอพักสักครู่ขอย้ำก่อนพักเบรกช่วงนี้นะคะว่า
จริงแล้วเขตช้างชนช้างนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะ
ช้างชนช้างที่ว่านี้เนี่ยเราได้เชิญพลังประชารัฐมาด้วยนะคะ
เพราะว่าฐานเสียงน่าจะมีไม่น้อยเลยแหละ
เพราะว่าเป็นอดีตสมาชิกสภากรุงเทพ
ในนามพรรคประชาธิปัตย์เดิมแต่ว่าไปอยู่พลังประชารัฐ
แต่ว่าไม่ได้มานะคะเสียดายเหมือนกัน
เพราะว่าเราก็รวมอยู่ด้วยว่าน่าจะแข่งกันสองสามท่านนี้แหละนะคะ
แบบเข้มงวดมากพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
ถ้ามันมีตำแหน่งแล้วเก้าอี้ใหญ่พอสมควร

คือ ในส่วนของพักที่ประกาศชัด
ว่าจะอยู่กับใครหรือไม่อยู่กับใครเนี่ยก็จะพอเดาได้นะคะ
แต่พรรคที่ เขาก็ว่าเขาชัด แต่เวลาถามรู้สึกไม่ชัดเนี่ยนะคะ
เจอมากมองหน้าก่อนถามเอางี้ค่ะ
ข่าวมันเริ่มถูกปล่อยมาเยอะของพรรคประชาธิปัตย์ว่าแบบ
ประชาธิปัตย์อาจจะได้เก้าอี้นั้นได้เก้าอี้นี้ได้ตำแหน่งสำคัญ
นั่นตำแหน่งสำคัญอันนี้อาจจะไม่ต้องอยู่ในคอลโมนะคะ
ประชาธิปัตย์ก็อาจจะ เพื่อให้ เดินหน้ากันต่อไป
เป็นไปได้ไหมคะซึ่งสมมุตินะคะสมมุติว่ามันมีการต่อ
ไม่ใช่ต่อรองเอาเสนอแล้วรับได้เจรจากันจบเนี่ยนะคะ
ประชาธิปัตย์จะเหนื่อยไหมในการตอบเวลาไปเจอฐานเสียงประชาชน
คืออันดับแรกพี่คิดว่าประชาธิปัตย์เนี่ยต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก่อน
คือทั้งพักจะต้องไปในทางเดียวกันถึงแม้ว่าเราจะเพิ่งเลือกหัวหน้าพักไป
แล้วก็มีคนพูดกันเยอะว่า การแข่งขันมีตั้งสามคนเป็นผู้สมัครชิงหัวหน้าพรรค
พักจะแตกไหมพักจะมีปัญหาไหมแต่ว่าพิสูจน์แล้วว่าหลังจากเลือกตั้งหัวหน้าพักแล้วเนี่ย
ทุกคนก็กลับมาทำงานร่วมกันนะคะก็ยังไปในทิศทางเดียวกันแน่นอน
แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยถ้าบอกว่าจะมีการต่อรองอะไรพี่ก็คิดว่าจะต้องดูจากทั้งพรรคเนี่ย
ต้องคุยกันไม่มีการว่าใครจะไปหลังบ้านหรืออะไรเป็นไปไม่ได้
ไม่คิดว่าใครจะมาเกี้ยวพาราศีคนในพักใช่ไหมคะ?

ป่านนี้เกี้ยวแล้วล่ะค่ะคงไม่อาจจะไม่รอเกี้ยวตอนนู้นก็ได้มั้งคะ
ก็ต้องปรึกษากันพักก็มีกรรมการบริหารพัก
พี่เองก็เป็นกรรมการบริหารพักคนหนึ่ง
ในกรรมการบริหารพรรคคุยกันเรื่องนี้เยอะไหมคะว่าแบบ
เฮ้ยเราต้องระวังอย่างนี้ด้วย

ใช่ ขอหาเสียงก่อนขอหาเสียงก่อนใน
ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เองประเมินตัวเองนะคะ ค่ะ
ว่า น่าจะได้อย่างน้อย เท่าเดิม
แต่ว่าเอาล่ะเก้าอี้มันไม่เหมือนเดิมนะคะ

หรือว่าอาจจะลงมาได้นิดหน่อยเพราะโดนตัดหลายแบบเหมือนกัน

จริงป่ะคะ?
แล้วก็จากกระแสหลายอย่าง

คือเวลาไปถามคนลงพื้นที่ของพักการเมืองแต่ละพักนะคะ

ก็เป็นไปได้ค่ะ ระหว่างโพลกับแต่ละภาคการเมืองลงเอง
อันไหนแม่นกว่ากันคะเคยเทียบไหมคะ พี่เคยเจอโพลตอนที่ลงสมัยแรก
จำได้เลยตอนนั้นเป็นเป็นหนังสือพิมพ์คนคมชัดลึก วิจารณ์พิพากษ์วิจารณ์ว่า คนที่ชนะเขตนี้คือเจิมมาศแต่สื่ออื่นๆบอกว่าพี่แพ้หมด แต่พี่มั่นใจตัวเองว่าพี่ทำได้ อ่า อืม
วันที่ประกาศผลที่พี่ได้สอสอครั้งแรกเนี่ย
กรุงเทพเหลือพี่องอาจคนเดียว คุณว่าไงเนี่ยบอก อ๋อ
หนูไม่รู้ว่าหัวหน้าหนูมั่นใจเขตหนูอะ อืมหัวหน้าบอกจริงเหรอคุณมั่นใจเหรอ
แต่เราสัมผัสมือหลายหมื่นคน เขตนี้หนูมั่นใจ
ก็ตอบไปว่ามั่นใจจริงแล้วพอคะแนนออกเนี่ยเขตหนึ่ง
ก็คือเป็นเขตที่มันเป็นเขตชั้นในแล้วคะแนนจะส่งเร็ว ค่ะ
ขึ้นคนแรกเลย ขึ้นคนแรกขึ้นจอทีวีอะว่าอ่า
คะแนนมันจะไล่ไล่กันมาตอนประมาณห้าหกโมง
หัวหน้าโทรมาเลยแสดงความยินดีด้วยนะอาจารย์มาก
บอกอะไรหัวหน้ามันเพิ่งนับไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์คุณชนะแล้ว
คือท่านดูออกไงแต่เรายังไม่ค่อยรู้เรื่อง
เพราะฉะนั้นถ้าถามคุณเจอมากก็แบบไม่ต้องเอาโพลมาโผล่ให้ฉันเห็นเลยนะ

อุ้ยพูดอย่างนี้ข่มคุณลีลาวดีมาก
ไม่แต่ก็เป็นอย่าง นั้นจริงๆใช่ค่ะเพราะว่าทำพื้นที่มาอย่างยาวนานเจ้าของพื้นที่ ค่ะ
เป็นสสมาหลายสมัยค่ะความเชื่อมั่นมีสูงค่ะ

แฟนคลับ เอฟ ซี ของพี่เจิมมาศเยอะแยะ

เหนื่อยหน่อยนะหน้าใหม่สำหรับพื้นที่นี้

แต่ถ้าถามว่าตอนปี ห้าสิบ ตอนนั้นพวงใหญ่อะค่ะ

เรื่องไงอู้ก็เลือกประชาธิปัตย์โอ้ไม่เลือกนี่
คือตอนนั้นใจโทษนะคะจากอย่างนี้
ตอนเดินเข้าไปใจอย่างนี้เหลือเท่านี้เลยนะคะ
เดินเข้าไปนี่แบบหนาวสันหลังเลย
แต่ว่าตอนนี้วินาทีนี้มันแตกต่างกันมาก
ให้กำลังใจบางคนเอาน้ำมาให้

แล้วคุณเข้ามาคุณจะเอานโยบายอะไรมา
คือถ้าถ้าเปิดโอกาสให้เราได้พูดเนี่ยโอ้โหชอบเลยค่ะ
เราก็จะบอก หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะทำยังไงบ้าง
ขอพูดก่อนขอพูดให้ฟังก่อนใช่ไหม
พอเขาฟังอ่าอ่าอ่าอ่าอ่า
แล้วเขาก็จะเอาใบที่เราเป็นใบปลิวไปอ่านเนี่ยค่ะ
คือกระแสจากเมื่อปี ห้าสิบ กับปี หก

มันเลยทำให้ทุกวันที่เราเดินพื้นที่ไปเนี่ย
อาจจะไม่ถึงขนาดเรียกว่ามั่นใจเต็มร้อยนะคะ
แต่ว่าแต้มเนี่ยความมั่นใจเราค่อยมีขึ้นเรื่อย
เหมือนจากตอนแรกเนี่ยอาจจะปริ่มปริ่ม ปริ่มปริ่มตอนเดิน
แต่ว่ากับพอหลังจากที่เราเดินกันเสร็จตอนเย็นเวลามาประชุมกัน
ก็จะรู้สึกว่าวันนี้เรารู้สึกเราแฮปปี้

เรารู้แล้วว่าจากเดิมเราไม่มีแกนไม่มีคนของเราอยู่ในเขตนี้
ต้องถือว่าเขตชั้นในพี่เขาทำไม่ดีนะคะ
แต่ว่าหลังจากที่เราเอานโยบายไปเล่าว่า
ถ้าพักเพื่อไทยเรามีโอกาสเราจะทำอะไรบ้าง
ท่านชัชชาติให้เราลงมาสอบถามปัญหา
ว่าปัญหาของคนกรทมคนชั้นในเป็นยังไง
เราอาจจะขาดตัวแทนที่จะมาดูแลรับใช้
วันนี้ลีขออาสานะมาเป็นตัวแทนดูแลรับใช้
ฟังปัญหาพอนั่งเล่าโอ้โหปัญหาสี่ห้าปี
ที่มันพลุงพลังทำให้เขาแบบ

คุณลีลาวดีหนึ่งนาทีอ่าดิฉันให้คุณหนึ่งนาที
คุณคุณขายนโยบายคุณมาคุณจะทำอะไร ค่ะอย่างแรกเลยนะคะ เราต้องบอกว่าเนี่ย ค่ะค่ะจริงๆแต่จริงๆเวลาเราจะพูดเนี่ยคือเราบอกอย่างนี้ แบบโหดด้วยนะ
นะคะว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราขอมา

เป็นปัญหาของคนกทมที่ขาดการดูแลเราอาจจะไม่มีตัวแทนแต่วันนี้เนี่ย

เราก็จะนำปัญหาเนี่ยนำมาเป็นนโยบาย
กลับคุณไปสู่เพื่อจะแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชน
ตอนนี้เรามีทั้งหมด หก ยุทธศาสตร์นะคะ
ที่จะมาดูแลแก้ไขคนกรุงเทพมหานคร

จะไปสามารถไปขายทั่วโลกได้ เราจะ ทำไทย นี่เหมือนนั่ง จับเวลาตัว เองอยู่เลยนะ
ไทยทันสมัยเราจะปรับให้ทุกอย่างเนี่ยนะคะ

ด้วยระบบคมนาคมระบบน้ำระบบอินเทอร์เน็ต

เราจะเอาตลาดโลกเป็นตลาดการค้าให้คุณ

เราจะต้องเป็นไทยยั่งยืนด้วยค่ะ
ครบไหมคะหนึ่งนาที โหเชี่ยวชาญมากเลย คือ เร็วมาก

แต่จริงๆเนี่ยเราไม่อยากพูดเร็วๆแบบนี้กับพี่น้องประชาชน
เราอยากเราฟังเราอยากฟังปัญหาเขามากกว่า
เพราะจริงอย่างวันนี้ไปเดินมาเนี่ยหลายคนบอกพูดเรื่องฝุ่นพิษ
พวกเรื่องค้าขายพวกเรื่องแม่ค้าริมถนน
แต่อันนี้เป็นตัวแทนคนที่แบบนี่ไงฉันเลือกประชาธิปัตย์มาทุกสมัย
ให้นาทีนึงก็พอแล้ว แต่แต่ก็คือเราต้องเตรียมรับไว้ทุกแบบแหละ
ใช่ไหมคะส่วนคุณเจอมาสค่ะ

พี่จริงไม่ชอบพักพี่เลยนะ
แต่เห็นพี่เนี่ยเจ้าของพื้นที่พี่ทำไงให้หนูหันไปรักพี่คะ

โอเค ประชาธิปัตย์มีนโยบายมาแล้ว
ก็คือแก้จนสร้างคนสร้างชาตินะ คะ ค่ะ

ทุกคนบ่นเรื่องเศรษฐกิจปากท้องมีปัญหาหนักอ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยในส่วนของเศรษฐกิจปากท้องก่อน
ก็คือสวัสดิการที่เราจะให้กับผู้สูงอายุ
ผู้พิการตอนนี้คุณอายุหกสิบหรือคุณเป็นผู้พิการคุณได้หนึ่งพันไปเลย
คุณเป็นผู้ยากไร้คุณได้แปดร้อยนะคะ
ยิ่งคุณเป็นอสหรืออสมคุณจะได้เงินเดือนละ๑,สองร้อยบาท
เหล่านี้เป็นต้นนี่คือการแก้จน
หลายคนบอกอ้าวทำไมเป็นรัฐสวัสดิการเหรอบอก
การที่เรามีสวัสดิการเป็นพื้นฐานของของทุกประเทศ
ที่เขาจะต้องมีสวัสดิการขั้นพื้นฐานให้กับประชาชน
ให้เขาสามารถอยู่ได้อย่างเข้มแข็งก่อน

ภาษีเนี่ยจะบอกเลยว่าภาษีเนี่ยเราจะเก็บอย่างเป็นธรรมมากขึ้น
ไม่ใช่ว่าเก็บจากพวกมนุษย์เงินเดือน

แต่คนที่มีฐานะเยอะมีที่ดินเยอะ
อันนั้นเราจะเก็บภาษีอย่างอย่างเอ่อเหมือนกับเป็นธรรมมากขึ้น

แล้วก็หลังจากที่เราช่วยในขั้นพื้นฐานแล้ว

เราก็จะมีสวัสดิการช่วยเหลือ
อย่างเช่นเอ่อเกิดปุ๊บรับสิทธิ์เงินแสนใช่ไหมคะ
แล้วก็เด็กปฐมวัยได้เรียน
ได้เรียนฟรีได้อาหารเช้าฟรีเพิ่มมื้อหนึ่ง
ได้อาหารกลางวันฟรีนมฟรี
แล้วก็คืนครูให้นักเรียนอย่างนี้

คือแค่อยากจะให้เห็นบทบาทนะคะ
ว่าคือคนที่อยู่ในพื้นที่แล้วสู้กันมาในสนามการเมืองเนี่ย
คือเขาจะมีทักษะในการสู้อยู่แล้วนะคะ
แต่ที่ให้มาสะท้อนคือว่าทั้งสองท่านต้องไปเจอกันในสนามนะคะ

คนนี้เสียเปรียบเพราะคนนี้ทำมายาวนานมากใช่ไหมคะ
และอันนี้เจอลักษณะของการแบ่งพื้นที่ที่เสียเปรียบด้วยนะคะ
ในขณะที่คุณเจิมมาจะเจอลักษณะของการดึงเอาคนจากพรรคเดิมไปตัดฐานเสียง

แต่ผลจะออกมาเป็นอย่างไรแล้วแต่ส่วนจะเลือกพักนี้ไหมพักนี้ไหม

แต่อย่างไรก็แล้วแต่วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ